ประสบกนิกรทั่วทุกหมู่เหล่ายังคงหลั่งไหลเดินทางไปน้อมถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่อง
ที่บริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังนะคะ
ติดตามการรายงานจากคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
แม้ว่าสภาพอากาศในวันนี้จะร้อนอบอ้าวสลับกับมีฝนตกหนักมาตั้งแต่ช่วงบ่าย
แต่จนถึงขณะนี้ประสบกนิกรผู้มีหัวใจแห่งความจงรักภักดีต่อไม่ย่อต่างไม่ย่อท้อ
พร้อมใจกันมุ่งหน้ามาที่บริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง
เพื่อเฝ้าน้อมถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันอย่างต่อเนื่อง
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
นางสาวสมหมายแก้วประเสริฐวัย เจ็ดสิบห้า ปีเล่าว่า
แม้ตัวเองจะเจ็บขาจนเดินเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพใกล้ๆไม่ได้
ก็ขอนั่งรอที่ท้องสนามหลวงเพื่อให้ใกล้ชิดพระองค์มากที่สุด
พร้อมกับหลั่งน้ำตาด้วยความอาลัยกับการต้องทำใจยอมรับว่า
การเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครั้งนี้
ไม่มีพระองค์ท่านอยู่แล้ว
ลูกสาวเข้าไปค่ะ แต่อีฉันเดินไม่ไหว อยากจะเข้าเหลือเกิน อยากจะเข้ามากๆแต่เดินไม่ไหว มากๆแล้วก็เสียใจมากๆที่ท่านจากไปไวเหลือเกิน แต่ใจจริงๆอยากจะ
ถ้าบรรยากาศอย่างนี้ถ้าหากว่าในหลวงอยู่ ยิ่งดีมาก
ทีนี้ท่านไม่อยู่แล้วก็เสียใจเสียใจมาก
และแม้จะอยู่ในห้วงเวลาแห่งความสูญเสีย
แต่พลังน้ำใจของคนไทยไม่เคยเหือดหาย
วันนี้ตลอดทั้งเย็นโดยรอบท้องสนามหลวง

ที่ใช้ความถนัดของตนเองมาบริการประชาชน
ธนพรศรีมังกรประสบกนิกรจากจังหวัดเพชรบูรณ์

ขอใช้วิชาชีพของตนเองทำความดีเพื่อสังคม
ตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็คือเราเราใช้อาชีพนี้ในการทำมาหากินนะคะ
มันก็เหมือนเป็นจุดเล็ก
แต่ว่าเราก็อยากจะทำเพื่อพ่อหลวงของเรา
บอกได้คำเดียวคือว่ารักพ่อหลวงอะค่ะ
อยากทำความดีถึงแม้มันจะเป็นแบบนิดนึง
ไม่ได้เซี่ยวของพ่อ แต่ก็อยากจะทำค่ะ
อย่างน้อย อยากให้ท่านรับรู้ว่า
ลูกของท่านทุกคนรักกัน
แล้วก็ จะเป็นคนดีอย่างที่
ท่าน สอน พวกเราเสมอ

เดินทางมามอบอาหารและน้ำดื่มให้กับประชาชน
เช่นเดียวกับนักแสดงสาวเกรซ กาญจน์เกล้า
ที่ขอทำความดีเพื่อสังคมตามรอยพ่อ
สานต่อพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน
ของค่ะก็แจกของแจกของอะไรอย่างนี้นะคะ
ของที่ไปซื้อมาก็เอามาแล้วก็มาลงแจกตามบูธต่าง
ความลำบากของเรามันเทียบไม่ได้เลยกับของท่านอะไรอย่างนี้

ก็อยากจะขอให้จับมือข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้
อะไรที่ขึ้นว่ามันเป็นความดีขอให้ทำนะคะ
อะไรที่ทำดีเผื่อส่วนรวมได้ก็ขอให้ทำ
อย่าพูดอย่างเดียวลงมือทำเลย
ทราบซึ้งจริงค่ะทราบซึ้งจริงคือเห็นแค่วันนี้เนี่ย
คือมีความรู้สึกว่าอยากจะให้เป็นอย่างนี้ทุกวันและตลอดไป
คือคือมันเหมือนแบบทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจ
มารวมใจกันมาอยู่ตรงนี้ด้วยกัน
ค่ะยังอยู่ยังอยู่ในใจค่ะถึงแม้ว่าตัวแคทเองก็ไม่ได้เกิดบนแผ่นดินไทย
แต่ก็คือครึ่งหนึ่งของแคทก็คือคนไทย
สำหรับการเหนื่อยในครั้งนี้อาจจะเทียบไม่ได้กับ เทียบไม่ติดอยู่แล้วค่ะเทียบไม่
ไม่ติดอยู่แล้วค่ะอาจจะเป็นแบบแค่เสี้ยวแบบนิดเดียวค่ะ
แต่ก็คือมีความรู้สึกอยากทำตรงนี้ค่ะ
และจนถึงขณะนี้ประชาชนบางส่วนยังคงเฝ้ารอติดตาม
ภาพพระราชพิธีพระบรมศพบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาน
การทำบุญอุทิศถวายแด่พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในวาระครบรอบวันสวรรคตครบเจ็ดวัน
ซึ่งจะบันทึกไว้นำมาเผยแพร่ผ่านหน้าจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่
ถ่ายทอดผ่านทางท้องสนามหลวง
และนอกจากประสบกนิกรที่มาจับจองพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะ
ขณะนี้ก็ยังมีประชาชนจำนวนมากที่เฝ้ารอถวายบังคม
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่บริเวณถนนหน้าพระลานพระบรมมหาราชวังกันเป็นจำนวนมากค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง